ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่า
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ลุ้นในการช่วยชีวิต
สุนัขที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งกำลังถูกไฟไหม้นะคะ
แถวย่านวุฒากาศปรากฏว่าช่วยได้สามตัวนะคะ
อีกสี่ตัวเนี่ยยังไม่รู้ชะตากรรมค่ะ
สิบนะวสิบนะยังไม่ได้มีการใช้น้ำนะตรงนี้รถพระรามวสิบแล้วอยู่ระหว่างต่อสาย โอ้โหคุณผู้ชมดูจากภาพไฟลุกไหม้โหมแรงจริงๆนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยวุฒากาศห้าสิบสามอยู่ที่จอมทอง
แล้วดับไฟลำบากเพราะว่าอยู่ในซอยแคบ
ไม่มีประปาหัวแดงไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ
ต้องเอาน้ำจากท่อระบายน้ำไปดับเพลิง
เพราะฉะนั้นไฟมันก็ลุกลามไปรวดเร็วมากจริงๆนะคะ ไฟกลุ่มควันเกิดขึ้นจำนวนมากสุดท้ายเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ คือเขาบอกว่าต้นเพลิงมันมาจากชั้น
ล่างใต้บันไดของตัวบ้านแล้วลามไปชั้นสองก็ไปเร็วเลยค่ะ
บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ชาวบ้านแถวนั้นนี่ลุ้นระทึกนะคะ
เพราะว่าในบ้านหลังนี้คือเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
แล้วมีสุนัขอยู่เจ็ดตัวติดอยู่ในบ้านค่ะ
กว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะควบคุมเพลิงสำเร็จแล้วนี่โอ้โห
นี่ค่ะช่วยออกมาได้นะคะอันนี้คือตัวหนึ่งนะคะ
ยังอยู่ในนั้นมีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกัน
คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกเจ้าของบ้านไม่อยู่
ตรงนี้ที่ที่ไฟไหม้เนี่ยเป็นจุดที่สุนัขมันนอนแล้วไฟลามไปเร็วมาก
คนงานเนี่ยต้องใช้วิธีเอาครีมตัดกุญแจเข้าไปแล้วถึงจะเข้าไปดับไฟได้

เจ้าของบ้านคือคุณปรานีบอกว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้านะคะ
แล้วครัวก็อยู่หลังบ้านก่อนออกจากบ้านก็ปิดทุกอย่างแล้ว
ก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้ยังไงค่ะ
ไม่ได้เสียบปลั๊กเอาไว้ ไม่มีอะไรเลยพี่

ดูหมดเรียบร้อยเลยเพราะว่าหนูเป็นคนทำครัวทำอะไรหนูก็ถ้าครัวหนูอยู่หลังบ้านก็คือ
ถ้าตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยอะ ก็หนูยังว่ามันไฟไหม้ได้ยังไง อันนี้สงสัย

ใช่

ตรวจสอบความเสียหายก็พบว่าบ้านนี้เสียหายทั้งหมดนะคะ
มีบ้านไม้ด้านหลังที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะคะ

สุนัขเจ็ดตัวช่วยออกมาได้สามอีกสี่
ยังไม่รู้ค่ะคุณนัทพงศ์ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ
แต่ก็จริงแล้วก็ห่วงตรงนี้แหละนะคะ
ก็เดี๋ยวจะต้องเชิญตัวเจ้าของบ้านไปสอบถามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยังไม่ได้สรุปว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ
เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ต้องปิดล้อมบ้านนี้เอาไว้ก่อน
ไม่อนุญาตให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายค่ะ